มาดูเหตุนี้ครับลูกสาวเนี่ยตามหาพ่อตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ
เพราะว่าพ่อมีอาชีพขับรถตุ๊กไปส่งเด็กนักเรียน
แล้วหลังจากนั้นก็ตามหาพ่อไม่เจอเลย
พ่อขาดการติดต่อกับลูกสาวแล้วก็ภรรยา
ข้างรถตุ๊กคู่ใจของพ่อนะครับ
แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผู้เป็นพ่อคนนี้

ตำรวจได้รับแจ้งว่าพบผู้เสียชีวิตเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อคืนนี้
ภายในซอยดอนนก สามสิบหก หมู่ สี่ ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
ตำรวจและกู้ภัยนำกำลังไปตรวจสอบครับจุดพบศพอยู่ท้ายซอยตันพบร่องรอย
ไปในพงหญ้าลึก ห้าสิบ เมตร ก่อนพบรถตุ๊กๆ จอดเกยเนินดิน ข้างรถเนี่ยพบศพของนายจรัญแสวงการอายุ เจ็ดสิบ ปี
เสียชีวิตอยู่บนพงหญ้าสภาพศพมีน้ำลายฟูมปาก

ก็ตรวจสอบภายในรถพบโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
แล้วก็ในรถยังพบกระเป๋าคาดเอวแล้วก็มียารักษาโรคชนิดต่าง
พันธุ์ตำรวจเอกสิริชัยสุขศาสตร์ภูมิกับการสพเมืองสุราธานีเปิดเผยนะครับว่า
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นายจรรย์กับภรรยา
ซึ่งมีอาชีพขับรถตุ๊กรับส่งนักเรียน
แล้วก็ได้ไปรับนักเรียนไปส่งบ้านเป็นประจำ
ปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุ
ตุ๊กไปเฉียวชนกับรถคันอื่นบนถนน
ไม่สามารถตกลงกับคู่กรณีได้
นายจรรย์และภรรยาก็เป็นห่วงเด็ก

จะต้องรีบไปส่งเด็กที่บ้านเดี๋ยวพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นห่วง
ทีนี้นายจรรย์ก็เลยตัดสินใจแบบนี้
ให้ภรรยาอยู่บนถนนตรงจุดที่เกิดเหตุกันก่อน
ถือว่าเป็นเหมือนตัวประกันตัวแทน
ไว้เคลียร์กับเจ้าของรถอีกคันที่กำลังชนกันอยู่
ส่วนตัวของนายจรรย์เนี่ย
ก็ขอเอารถตุ๊กออกมาจากพื้นที่
เพื่อไปส่งเด็กนักเรียนที่บ้านก่อน

แล้วก็กลัวผู้ปกครองของเด็กเป็นห่วง

ตัวภรรยาขาดการติดต่อกับนายจรรย์ทันที
ภรรยาก็สงสัยสามีไปไหน

ลูกสาวก็โพสต์ประกาศตามหาพ่อบนเฟซบุ๊ก
พบว่าไปอยู่บริเวณจุดที่มาพบศพ

กู้ภัยเข้าช่วยเหลือพบว่าชีพจรหยุดเต้นแล้ว

ไม่พบบาดแผลตามร่างกาย

ว่านายจรรย์ขับรถเข้ามาส่งนักเรียน
แล้วขับมาผิดซอย
และเกิดเหตุรถติดลม

และให้นักเรียนเดินกลับบ้านที่อยู่ในซอย

บอกหนูกลับบ้านเองไปก่อนนะ

รถตกหลุมติดลมเนี่ย

เมื่อพยายามนำรถขึ้นจากหลุมดินแรกได้แล้วนะ

คิดว่ามันจะสามารถออกไปถนนใหญ่ได้

และล้อรถก็ติดเนินดินอีกครั้ง

และพยายามเข็นรถของเขาเอง

ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
โดยบอกว่าผู้เป็นสามี

มีโรคประจำตัวหลายโรค
ทั้งนี้จะส่งศพชนะสูตรโดยละเอียดอีกครั้ง
ถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะฮะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ